คุณผู้ชมนะถือว่าเป็นไอเดียดีน่ารักในการรักษาระยะห่าง
แต่ยังรักษามิตรภาพเอาไว้ได้นะจ๊ะ เยี่ยมเยี่ยม
และอีกหนึ่งคนค่ะที่มีวันคล้ายวันเกิดในช่วงนี้
นี่พี่เออนันต์บุญนาคหรือว่าลุงเอ
เกิดเนี่ยสิบสี่เมษายนปีนี้นี่
วัยรุ่นเลยนะห้าสิบแปดแล้วค่ะ แน่นอนว่า
พี่เอเขามีดาวติ๊กต๊อกเป็นภรรยาใช่ไหมพี่อ้นศรีพันธ์
ไม่พลาดจะจัดความน่ารักให้พี่เอค่ะ

Birthday, happy birthday, happy เป็นใครใครก็
Happy Birthday ขนาดนี้ ไม่ใช่เสียงพี่อ้น ไม่ใช่เสียงพี่อ้น
คลิปในติ๊กต๊อกแล้วพี่อ้นเขาตั้งแคปชั่นบอกว่า
ลุงเอคือชายชารา
ปีนี้ห้าสิบแปดแล้วยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่ชะลา